เล่าให้ฟังก่อนว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น
และสุริยุปราคาต่างอาณาเกิดมายังไงบ้าง

วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมปี สองพัน
เกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคาเต็มดวง
โดยเริ่มต้นทางทิศตะวันออกของประเทศบาซิล

แล้วก็สิ้นสุดบริเวณทิศตะวันตกเฉียงเหนือของมองโกเลีย
เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีตามเวลาในประเทศไทย
คราวนั้นนะคุณสามารถเห็นสุริยุปราคาเต็มดวง
นาน สี่ นาทีกับอีก เจ็ด วินาทีย้อนไปเมื่อ สิบ ปีก่อน ค่ะ
ครับ แต่ว่าหลังจากอีกสองปีถัดมา
เกิดขึ้นอีกใช่ค่ะวันที่หนึ่งสิงหาคมปีสองพันห้า
สุริยุปราคาเต็มดวงเริ่มต้นที่แคนาดา
ช่วงเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที
รัสเซียมองโกเลียแล้วก็ไปสิ้นสุดที่จีน
เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที
โดยสุริยุปราคาเต็มดวงนี่กินเวลา สอง นาที ยี่สิบเจ็ด วินาที
ครับ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ย้อนกลับไปเมื่อ เจ็ด ปีก่อน ค่ะ

เกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคาเต็มดวงนะครับ

บริเวณชายฝั่งด้านตะวันออกของอินเดีย
เวลาหกนาฬิกาห้าสิบแปดนาที

โดยจุดที่เห็นสุริยุปราคาเต็มดวงนานที่สุด

นานที่สุดคือ หก นาที สามสิบเก้า วินาทีคุณ

ก็เห็นปรากฏการณ์สุริยุปราคาเป็นบางส่วน

และในเดือนเดียวกันของปีถัดมา
ปีเดียวเท่านั้น สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อย

ดึกหน่อย ยี่สิบสามนาฬิกาสิบห้านาที

แล้วก็ไปสิ้นสุดที่บริเวณตอนใต้

ในเวลาสามนาฬิกาห้าสิบสองนาที
สุริยุปราคาเต็มดวงครั้งนี้นานหน่อย
นาที ยี่สิบ วินาทีค่ะ
และจากนั้น สิบสาม พฤศจิกายนปี ห้าห้า นะครับ
แนวทางคราดเต็มดวง
จะเริ่มเคลื่อนที่พาดผ่าน
ทางตอนเหนือของทวีปออสเตรเลีย

แล้วก็ไปสิ้นสุดทางตอนใต้ของมหาสมุทรแปซิฟิก
แต่เนื่องจากบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกนั้น

เราจึงไม่สามารถไปยืนไปตั้งฐานสังเกตการณ์ได้
ไม่งั้นต้องไปลอยคออยู่ในน้ำนะฮะ
แต่ว่าสุริยุปราคาเต็มดวงในครั้งนั้น
กินเวลา สอง นาที ยี่สิบสาม วินาทีนะครับ
ค่ะ และครั้งล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อปี
ปีที่แล้วนี่เองนะคะ ยี่สิบ มีนาคม สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาที

แนวการเกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคาเต็มดวง

ของมหาสมุทรแอตแลนติกมหาสมุทรอาร์กติกจ้ะ

และหมู่เกาะสฟาบาวของโนเวย์นะคะ
โดยเมืองลองเยเบนในหมู่เกาะสฟาบาวนะคะ
ของประเทศนอเวย์เป็นสถานที่ที่ดีที่สุด
ในการสังเกตสุริยุปราคาเต็มดวง
ครั้งนั้นก็สังเกตได้นาน สอง นาที ยี่สิบแปด วินาที
และบอกแล้วในรอบ สิบ ปีคุณอาจจะเห็นแค่ หก ครั้งเท่านั้น
ครั้งนี้จะเป็นอีกหนึ่งครั้งคือวันพรุ่งนี้เก้ามีนาคมนะครับ
จะเกิดสุริปราคาเต็มดวงเกิดขึ้นอีกครั้ง

ในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึง สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาที

ซึ่งดวงอาทิตย์จะถูกดวงจันทร์บดบัง
นานกว่าสี่นาทีที่ได้เห็นนะนะ
ส่วนในประเทศไทยจะเห็นเป็นสุริยุปราคา
บางส่วนเท่านั้นไม่ได้เห็นมืดทึบเต็มดวงนะครับ